ใช่ทหารจริงเปล่าเออผู้หญิงคนนึงตั้งคำถามนี้เอาไว้นะคะ
เพราะว่าเขาอยู่ที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะก็ขับรถออกมาจากบ้านตามปกตินะคะ
หลังจากนั้นมีรถกระบะป้ายแดงค่ะตอนแรกอยู่ด้านหลัง

เข้ามาด้านหน้าเลยแล้วก็บอกให้เธอจอดจอดจอดจอดจอดจอด
เป็นเจ้าหน้าที่ทหารขอเข้าตรวจค้นเพราะได้รับข้อมูลทางการข่าวว่ารถคันนี้อาจจะมีสิ่งผิดกฎหมาย
อะเรื่องราวเป็นยังไงต่อดูคลิปก่อนค่ะ
รถมาจากไหน เอาใบมา เอาเอาไม้มาดูก่อนครับ มาจากกรุงเทพเขามีใบไหม มีมีใบมามาดูหน่อยครับ ถ้ามีถูกต้องแล้วเราก็ปล่อยไปครับ มีค่ะ ไม่แล้วแล้วใครแจ้งอะคะ แล้วใครแจ้งอะคะ อะไรนะครับ จากสายข่าวที่เชื่อถือได้
ผมเป็นทหารนะครับก็คือได้รับแจ้งมาเราก็ต้องตรวจสอบ ถ้าเราไม่ตรวจสอบมันก็ผิด ได้ได้ได้
ผิดวินัยอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็แสดงตัวถูกต้องนะครับ ค่ะ ค่ะ
ทำร้ายร่างกายหรือไม่อะไรก็แสดงตัวถูกต้องนะครับ

สงสัยจากกรณีที่บอกว่าตัวเองเป็นทหารใครก็พูดได้หรอก
แต่วิธีการเข้ามาขอตรวจค้นทำไมใส่ชุดแบบนี้เห็นไหมคะ

บางคนหนักถึงขั้นกางเกงขาสั้นกับเสื้อบอลสีฟ้า
ดูดิ นี่ หนีบอีแตะมาด้วย
ทหารที่เข้ามาตรวจค้นปฏิบัติหน้าที่เอ๊ะหรือปลอมตัว

ผู้หญิงคนนี้เขาสับสนแล้วก็ต้องการได้รับความจริง

ให้ทุกคนช่วยตอบคำถามหน่อยว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับดิฉันเนี่ยนะคะ
และเธอบอกว่ามันน่าสงสัยและมันน่ากลัวปนกันไปด้วย
เพราะว่าช่วงที่เข้ามาถามเนี่ยบางคนใส่หมวกไอ้ม่วงด้วย
บางคนยืนถือปืนลักษณะข่มขู่เธอบอกงงมาก
ผู้หญิงคนนี้นะคะก็เล่าให้ฟังว่าขับรถมาแล้วก็มีเออเนี่ย
ถือปืนถือปืนผู้ชายคนนี้แล้วก็สวมไอ้โม่งด้วยนะ
แต่งตัวประหลาดน่ะเธอบอกว่าผู้ชายคนนี้อ้างว่า
กลุ่มผู้ชายคนนี้นะมากันสามคนเนี่ยนะคะอ้างว่ารถของเธอเป็นรถ
ต้องสงสัยว่ารถขนยาเสพติดคุยไปเรื่อยแหละตามที่ปรากฏในคลิปเลย
บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมพี่เดี๋ยวหนูโทรแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวมาเคลียร์กันอีกรอบว่าอะไรมันเป็นยังไงกลุ่มชายที่อ้างว่าเป็นทหารก็เลย
เอาแจ้งตำรวจเหรอเอางั้นไปไปไปไปไปเลย
แต่เธอยืนยันว่าไม่ไม่หนูไม่ไปเดี๋ยวหนูจะรอตรงนี้
รอจนกว่าตำรวจจะมาเดี๋ยวมาตรวจสอบเรื่องพร้อมกัน
ว่ารถหนูเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ผู้ชายกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ก็เลยตัดสินใจ
ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยประโยคสุดท้ายบอกว่าอ้าว
อยู่ตรงนี้แล้วกันพวกพี่มีงานเยอะอ้าว เธอเอาคลิปคลิปนี้มาโพสต์
เพราะสงสัยว่าชายกลุ่มนี้เป็นทหารจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปแหละ
คุณผู้ชมเห็นด้วยตาแล้วนะสภาพการแต่งตัวแล้วก็ใช้ มีปืนกลเนี่ย
ยืนจี้อยู่แถวข้างรถด้วยยืนลักษณะคุมเชิงอะนะคะ
และไม่มีการแสดงบัตรประจำตัวทำให้เธอคิดว่า เป็นตำรวจ
เป็นทหารเป็นเจ้าหน้าที่อะไรหรือเป็นมิจฉาชีพกันแน่ค่ะ